ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปต่ออีกเรื่องหนึ่งก็แล้วกันนะครับ
คราวนี้เป็นเรื่องของรถแท็กซี่นะฮะรถแท็กซี่นะครับ
ท่านผู้ชมครับก็มีกรณีเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ
เมื่อสองวันก่อนมีเรื่องของผู้หญิงที่เรียกแท็กซี่จากสุวรรณภูมิ
จะไปแถวห้วยขวางแท็กซี่บอกไม่กดมิเตอร์ขอห้าร้อยอืม
แต่เป็นชาวต่างชาติที่มาอาศัยอยู่ในไทยสักปีสองปีแล้ว
เขาพูดไทยได้ชัดเจน เชี่ยวชาญเลยแท็กซี่ก็คงจะคิดว่าเป็นนักท่องเที่ยว
ไม่เข้าใจภาษาไทยอะไรอย่างนี้นะครับ
ปรากฏว่าพอเรียกจากสุวรรณภูมิจะมาที่พักแถวดินแดง
นะฮะไม่กดมิเตอร์

เพราะเขาพูดภาษาไทยได้ถึงยอมกดมิเตอร์
แต่บ่นต่อว่าอย่างนู้นอย่างนี้

ถามอย่างนี้ก็ไม่มีใครให้หรอกอะ ถ้าไม่ถามมันมันน่าเกลียดนะ ครับ เออ เออเออเอาเอาเอาเอาไปเอาไป เอาไปเจอกันอีกเลย ขนาดฝรั่งยังงี่เง่าอะ ฝรั่งงี่เง่าแค่

เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคนะ ขอบคุณที่พูดอย่างนี้

เขาว่าไม่ได้บอกเอ้าทำไมเกิดมีจะไม่ได้
ก็คุยกันไปไปมาๆใช่ไหม เขาก็เปิดมิเตอร์ให้เมื่อกี้
รถสนามบินอย่างเงี้ยตอนนี้ก็โอเคสี่ร้อย อะไรนะสี่ร้อยยี่สิบห้าใช่ไหม
ภาษาไทยชัดมากนะ ใช่ก็เขาโพสต์คลิปวิดีโอพร้อมกับภาพจาก
โทรศัพท์มือถือที่บันทึกไว้เนี่ยความยาวความจริงเกือบเจ็ดนาทีนะ
แล้วก็บอกไว้ก่อนด้วยว่าขอโทษด้วยที่ต้องลงคลิปแบบนี้
แต่ผมโดนคนขับแท็กซี่ด่า
ผมก็อยากรู้ความคิดเห็นของคนไทยเกี่ยวกับเรื่องนี้

ความคิดเห็นของคนไทยกับแท็กซี่เนี่ยนะ

ชาวต่างชาติคนนี้เขาพูดภาษาไทยชัดเจนครับ
บอกว่าอยู่เมืองไทยมาละสองปี

แต่ไม่ประทับใจการใช้บริการแท็กซี่ที่เขาเจอเหตุการณ์ล่าสุด
เมื่อเช้าวันที่สิบเจ็ดเมษายน
กลับมาจากไปเที่ยวสงครานที่เชียงใหม่
ลงเครื่องที่สุวรรณภูมินะครับ
เจอแท็กซี่ก็เรียกจะกลับที่พักแถวดินแดง

ถ้าไม่กดมิเตอร์เขาลงนะเขาเปลี่ยนคัน

แต่ก็บนบนบนแม่

คนอื่นเขาให้ทิพย์ไม่รู้คนนี้ทำไมเรื่องมากอะไรอย่างนี้

ถึงเวลาขึ้นทางด่วนจะขึ้นทางด่วน
โฟเฟอร์แท็กซี่คนนี้ขอค่าทางด่วนสามร้อยบาท

จากสุวรรณภูมิถ้าจะไปลงแถวดินแดงเนี่ย
จะผ่านสองด่านสามด่านไม่ถึงร้อย

ปรากฏว่าไม่ถึงร้อยจริงนะครับผ่านไปแค่สามด่าน
แต่ไม่ยอมทอนเงินค่าทางด่วนให้เขา

ถึงปลายทางค่าโดยสารตามมิเตอร์ขึ้นสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
คนขับแท็กซี่เขาให้ไปห้าร้อยไม่ทอนเงินอีก
ต้องต่อลองอยู่นานกว่าจะยอมทอนเงินมาให้
ที่สุดแล้วก็มีการด่าทอเขานะครับ
เขาก็เลยอัดเป็นคลิปเอาไว้
แล้วก็เอามาระบายความอัดอั้นตันใจ
พอคนเห็นนี่โอ้โหแชร์กันไปนี่หลายหมื่นแล้วตอนนี้

ซึ่งไม่ต้องบอกว่าวิพากษ์วิจารณ์กันว่ายังไงบ้าง
เราเล่าต่อกันทุกวันเลยเนี่ยเรื่องนี้ค่ะ
มันก็เลยทำให้กระทบกับคนขับแท็กซี่อะเนาะ
ทีนี้เราก็ตามให้ต่อค่ะ ครับ
คนขับแท็กซี่คนนี้ที่อยู่ในคลิปนะคะ
กรมการขนส่งทางบกลงโทษแล้วนะคะ

นี่ก็ให้ทีมข่าวของเราตามไปไปคุยด้วย
ไปถึงห้องเขาเลยนะคะนักข่าวเราเนี่ย
ก็บอกว่าคือเขาเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
ตัวเขาเองเป็นผู้โดยสารต้องมาถูกคนขับแท็กซี่ด่า
ถ้อยคำลักษณะที่ไม่ให้เกียรติเขาเลย

ปกติเขาให้อยู่แล้วถ้าใครขยันซื่อสัตว์บริการดี
เขาทิพย์อยู่แล้วฝรั่งเขาธรรมเนียมเขาต้องทิพย์อยู่แล้วใช่

บังคับให้เขาให้ทิพย์อย่างนี้เขาบอกเขาก็ไม่ยอม

ใช้บริการก็ไม่เคยที่จะเรื่องมากอะไร

เขาก็ให้ทิพย์กันอยู่เป็นประจำ ครับ

ใช้คำพูดดูถูกผู้โดยสารด้วยค่ะ
จริงในร่องนี้ผมเชื่อว่าไม่ว่าเป็นคนไทย

คือผมต่ำกว่าเขา

ผมได้ยินขี้นกขี้เหนียวงี่เง่าอย่างนี้
ผมก็แบบโอเคไม่อยากจะคุยกับเขาแล้ว
แค่แบบรีบเอาเงินมาแล้วก็ออกจากรถเลย

มันผมไม่เคยว่าใครเลย
ถ้าจริงเขาไม่รู้จักผมว่า
ผมทำงานอะไรมีเงินเยอะมีเงินน้อย

เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะว่าผมอย่างนี้มั้ง
ผมเป็นลูกค้าผมทำงานหาเงิน

ผมน่าจะมีทางเลือกได้ไหมว่า

เขาก็แบบอวดว่าฝรั่งให้ทิปเยอะเนี่ย
จริงๆฝรั่งไม่เคยเปิดมิเตอร์เลย
แล้วก็ส่งฝรั่งจากสนามบินไปแถวสุขุมวิท

ฝรั่งก็ให้ไม่ว่าแบบอวดเลยว่าเป็นเป็นโกงได้อะ
ผมก็แบบมันทำไมทำอย่างนี้อะ

ลูกค้าก็ใช้บริการของคุณลุงใช่ไหม

ตอนนี้มี Uber มี Grab มีเยอะ

น่าจะให้เกียรติลูกค้าบ้างครับ

ฝรั่งคนอื่นเนี่ยเขาให้เงินตั้งเยอะ

แล้วก็มาหาว่าคุณแดนนี่งก

คุณแดนนี่บอกว่ามาทำงานที่เมืองไทย สอง ปีแล้วนะคะ

เขาพูดอ่านเขียนภาษาไทยแบบคล่องเลย

ไม่เคยเจอคนขับแท็กซี่ที่มีพฤติกรรมแบบนี้เลย

แต่ก็ยืนยันว่ายังคงใช้บริการรถแท็กซี่มิเตอร์เหมือนเดิมนะคะ

ทุกคนไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนี้

ก็ยืนยันว่ายังรักเมืองไทยเหมือนเดิมค่ะ

คนขับแท็กซี่ที่อยู่ในคลิปเนี่ยก็ต้องโดนนะคะ
ผู้มนุยการกองตรวจการขนส่งทางบกนายสุกรีจารุภูมิบอกว่า
รถแท็กซี่ที่อยู่ในคลิปที่รับคุณแดนนี่เนี่ยนะคะ
หมายเลขทะเบียน หนึ่ง มมกไก่ เก้าเจ็ดสี่เก้า กรุงเทพ
คนขับชื่อนายทองคำสะแก้ว
นายทองคำยังปฏิเสธข้อหาไม่กดมิเตอร์นะคะ
รับแค่ว่ามีกิริยาวาจาไม่สุภาพเท่านั้น

กรณีของผู้โดยสารนี่มันผิดได้หลายอย่าง
คือมาก็จะเรียกให้ผมว่าเหมาหรือว่ากดมิเตอร์
แล้วผมก็ถามว่าคุณจะไปราคาเหมาหรือจะไปราคามิเตอร์

มิเตอร์อ่าทำมิเตอร์ผมก็เปิดเปิดมิเตอร์ให้

ผมก็ขอค่าทางด่วนร้อยหนึ่ง
แต่เขาบอกว่าเขาให้สองร้อยมันผิดประเด็นหลายอย่างนะครับ

เพราะในการขับแท็กซี่มานะครับ
มีแต่ชื่นชมและก็เป็นจิตอาสาช่วยเหลือสังคมอยู่ตลอด
นะครับแต่ถ้ามาเจอเคสนี้เนี่ยผมก็ ปวดหัวท้อแท้เหมือนกันนะครับ
ตอนแรกพี่เรียกเงินไปสามร้อยค่าทางด่วน

ไม่มีครับร้อยเดียวผมขอร้อยเดียวค่าทางด่วน
แล้วค่าทางด่วนมันก็สามด่าน
ด่านแรกห้าสิบด่านที่สองยี่ห้าด่านที่สามสิบบาท

ทีแรกเขาไปจ่ายค่าใช้ช้างห้าสิบบาท
ผมบอกว่าเอ้าทำไมจะไม่จ่ายค่าช้า
เพราะว่าผมดูผมก็เลยเอาบัตรคิวสนามบินให้ดู

แล้วผมก็ว่าโอ้ขนาดฝรั่งยังงกขนาดนี้

ที่พูดเนี่ยเราคิดไหมเราไม่คิดว่าเขาจะฟังเราออกหรือว่ายังไงครับ
คือตอนนั้นฟังก็พูดนะครับ
เขาอ้างว่าเพราะว่าคุณแดนนี่เนี่ย
ไม่ยอมจ่ายเงินค่าธรรมเนียมในการเรียกบริการ
หรือว่าค่าเซอร์ชาร์จค่าเรียกแท็กซี่ที่สนามบินต้องจ่ายอะไรประมาณนี้
ปรับเงินคนขับแท็กซี่คันนี้ไป หนึ่งพัน บาทนะคะ ครับ
เรื่องของลงเล่นน้ำทะเลที่หัวหินเมื่อสักครู่นี้ขออนุญาตแก้ไขข้อมูลหน่อยนะครับ
ต่านะทางจังหวัดแนะนำว่าอย่าไปเล่น
ไกลจากชายฝั่งเกินยี่สิบเมตร

มีท่านผู้ชมส่งข้อความมาถามทางหน้าจอ

แต่ก็ไม่เจอหูฉลามเจอแต่กระเพาะปลา